คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันพอสมควร ครับ
มีสำนักศักยันต์นำคลิปการครอบครูไปโพสต์เอาไว้นะคะ
แต่การครอบครูของสำนักศักยันต์ที่นี่แปลกค่ะ

สัพพพุทธานุภาเวนะหนุมานะนะมาอุสัพพพุทธานุภาเวนะหนุมานะนะมาอุสัพพพุทธานุภาเวนะ
แปลกไหมคะปกติครอบครูก็จะเห็นเป็นเสียงฤษีท่านใช่ไหมคะ
พ่อแก่ หรือว่ารูปทรงต่าง ใช่แต่นี่เป็น ครอบหัวหมูหรือตือโป๊ยไก่อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะแบบนี้มันได้ด้วยเหรอชาวเน็ตเขางงเขาสงสัยเขาอยากรู้
เราก็พยายามจะหาคำตอบให้นะคะคือคลิปนี้ผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อบัญชีอาจารย์อ๋องสมุทรปราการบางบ่อ
โพสต์เอาไว้ระบุว่าครอบหัวหมูพุทธคุณด้านไหน
นี่ค่ะชาวเน็ตก็ถามเยอะแหละว่ามันคืออะไรเราเลยส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไป
ไปหาอาจารย์อ๋องทรัพย์มั่นคงสำนักศักยันต์ไทยบ้านยันไทยนะคะ
รษฐีรวยทรัพย์ที่สมุทรปราการ อาจารย์อ๋องบอกว่าเรื่องครอบเสียนหมูจริงๆแล้วเป็นคลิปที่ลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศส่งมาให้ดูครับ
เห็นว่าแปลกเลยโพสต์ หลายคนสงสัยว่าครอบเสียนหมูตือโป๊ยไก่จะมีพุทธคุณด้านไหน
อาจารย์อ๋องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต่างประเทศเขาอาจจะนับถือก็ได้ เพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
มันเป็นความเชื่อของบ้านเขาอะครับ อย่างบ้านเราเรายังนับถือพ่อแก่เนาะคนไทยแต่บ้านเขาอาจจะมองว่าตือป้วยไก่เป็น หมูสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์หรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจก็อาจจะมองไปในทางนั้นซะมากกว่าครับ
อาจารย์อ๋องก็เลยบอกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละสถานที่แต่ละวัฒนธรรม
คลิปที่เห็นเป็นของต่างประเทศเขาอาจจะเชื่อก็ได้ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ครับ
สำนักศักยันต์ที่เราไปคุยด้วยนะคะเปิดมาสิบกว่าปีแล้วเป็นสายพ่อแก่และปู่สมิงพราย
เป็นสำนักศักยันต์สักลายมือลงณหน้าทอง มีเครื่องรางให้บูชาเป็นประเภทเศียรพ่อปู่ฤาษีเศียรปู่สมิงพรายเศียรสาริกา
แต่ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้คือ กาแฟลงยัน
จุดเริ่มต้นคือเปิดร้านขายกาแฟ ลูกศิษย์อยากได้แก้วกาแฟที่ลงยัน
เพื่อจะเสริมด้านต่างๆพอดื่มเสร็จลูกศิษย์ก็ล้างทำความสะอาดเอาไปใส่เหรียญ
เอาไปปลูกต้นไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลไม่ต้องทิ้งแก้ว
นี่ค่ะ คือมาสำนักที่นี่ก็ซื้อกาแฟดื่ม ด้วย ซื้อ กาแฟซื้อชาอะไรก็ว่าไปแล้วแก้วก็ลงยันให้ด้วยนี่ไง
แล้วก็เอาไปใช้ต่อ ใช้ต่อไม่ต้องทิ้ง
อาจารย์อ๋องเป็นคนเขียนร่ายคาถาลงไปในแก้วทุกใบ
แต่ละใบจะมีความหมายของยันแตกต่างกันไปเสริมเรื่องเสน่ห์เมตตาบ้างเรื่องทรัพย์สินเงินทองบ้างอะไรบ้าง
แต่ถ้าไม่ลงยันเนี่ยก็ราคาปกตินะชากาแฟแก้วละห้าสิบบาท ลงยันก็ราคาเก้าสิบเก้าบาท อืม
นักข่าวของเราก็คุยกับลูกศิษย์อาจารย์อ๋องนะคะเธอก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์มานานแล้ว
ก็ทำการศักยันต์บัวแดงมหาลาบเสริมเรื่องโชคลาภค้าขายเพราะว่าเธอมีอาชีพค้าขายออนไลน์
ก็เธอบอกมันก็ดีขึ้นนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
เธอบอกว่าในส่วนของเธอเนี่ยก็ได้โชคได้ลาภอยู่บ่อยๆ ดีขึ้น แบบแต่ก่อนที่แบบขายของค้าขายมันไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่เนาะ แต่ทีนี้พอจากที่เรามาทำมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากออเดอร์ที่แบบเราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ขายอะ มันก็ค่อยๆมีขึ้นมีขึ้นแล้วก็ มีส่วนที่ว่ามีโชคลาภเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย อืม ครับ อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เป็นความศรัทธาของแต่ละบุคคลค่ะ